อันนี้เรียกว่าเป็นเสี้ยววินาทีอันตรายหรือเสี้ยววินาทีชีวิต
คือมีคุณป้าคนนึงเขากำลังทำครัวทำกับข้าวอยู่เนี่ยอยู่ในวัดน่ะนะคะ
ปรากฏมีชายสติไม่ค่อยดีคนนึง
คือพกมีดถือมีดมาแล้วตอนแรกทำท่าเหมือนจะเข้ามาแทงคุณป้า เฮ้ย
แต่เนี่ยคือเมื่อกี้กล้องจับภาพเอาไว้ได้หมดเลย
แต่อยู่เขาก็เปลี่ยนใจหันไปเล่นกับน้องแมวเห็นไหมคะ
มีดใส่กระเป๋าไปเล่นกับน้องแมวซะอย่างนั้น
คือต้องเรียกว่ายังไงคุณป้าโชคดีมากที่ชายคนนี้เป็นธาตุแมว

แล้วคือคนสองคนที่อยู่ตรงใกล้กันนะคะเขาเห็นอยู่
เขาก็เห็นเหตุการณ์นี้อยู่แล้วคือภาพกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ด้วยนะคะ
ตอนแรกเดินมาโอ้โหถือมีดมาเลย
เหมือนจะแทงเข้ามาข้างหลัง
แต่ยังดีที่ไม่เกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
เพราะว่าเขายังเดินไปเล่นกับแมวอยู่เนี่ยค่ะ
คือจังหวะนี้ใช้มีดชี้มาแล้วอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดนิมมารดีย่านภาษีเจริญกรุงเทพนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้ถึงแม้ว่าครั้งนี้คุณป้ารอดก็โชคดีไป
แต่มันถือว่าเป็นอันตรายเพราะว่าชายคนนี้สติไม่ค่อยดี
แล้วคือพกมีดไปไหนมาไหนเนี่ยจะเกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีกไหมนะคะ
ฝากเตือนให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดูแลหน่อยนะคะ
ก่อนจะเกิดเหตุร้ายขึ้นจริงค่ะ